เจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับกลับมาข่าวเย็นไทยรัฐครับ
วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติของคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจนะครับ
คือการย้ายนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
หลังจากก่อนหน้านี้คงจะได้ยินข่าวไปแล้ว
ว่าท่านนะครับแสดงความประสงค์จะยื่นหนังสือลาออก
วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
และให้นายขจรเกียรติรักพาณิชมณีพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี
และให้นายนรงร้อยรักนะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี
แล้วไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครสามคนนี้เวียนกัน
ก่อนหน้านี้นะครับนายวีรศักดิ์ยื่นหนังสือลาออกจำได้ใช่ไหมครับ
กระทรวงมหาดไทยโดยระบุถึงปัญหาสุขภาพ
หลังจากที่ท่านป่วยเป็นโควิดสิบเก้านะครับนะฮะจนทำงานหนักเหมือนเดิมไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ขอจะย้ายไปจังหวัดอื่นนะครับแล้วก็คอรมอในห่วงเวลานั้น
ไม่ได้อนุมัติตามที่นะฮะท่านร้องขอไปท่านก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับ
ก่อนการเกษียณอายุราชการหนึ่งปีล่าสุดนะครับแล้วหนังสือละหนังสือลาออกทำยังไง
เขามีการระงับครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ย้ายนะครับท่านวีรศักดิ์ไปอ่างทอง
อย่างที่ผมนำเรียนไป นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้พิจารณาแต่งตั้งนายธนกรวันบุญคงชนะ
ตำแหน่งเดิมคือเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ให้ไปดำรงตำแหน่งโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถ้าเป็นแบบอดีตนักข่าวการเมืองแบบผมเนี่ยนะฮะก็มองก็มองอันนี้ว่า
คือคุณธนกรไปรับตำแหน่งโฆษกรัฐบาลในช่วงนี้
คือมันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยก็วางตัวให้เหมาะสม
จะได้มีคนชี้แจงกับรัฐบาลเพิ่มเติมนะฮะ
ต้องบอกว่าอันนี้มองแบบผมนักข่าวการเมืองนะ